คดีนี้มีผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์อยู่มากมายหลายคนนะครับ
ในฝ่ายของครูปรีชาหมวดจรูนหรือว่าตำรวจที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับสำนวนคดีนะครับ
เพราะฉะนั้นก่อนจะถึงวันแถลงข่าวในคดีนี้เราไปไล่เรียงดูกันหน่อยนะครับ
ว่าในแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายนั้นใครเป็นใครบ้างนะครับ

ความสับสนโอละเวงของคดีหวย สามสิบ ล้านในจังหวัดกาญจนบุรี
เริ่มขึ้นมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายน สองพัน
จนถึงขณะนี้เกือบสี่เดือนแล้ว
คนแรกที่เราไปทำความรู้จัก คือนายปรีชาใคร่ครวญอายุ ห้าสิบ ปี
เป็นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทพมงคลรังศรีจังหวัดกาญจนบุรี
สอนวิชาพุทธศาสนาเป็นผู้รักการเสี่ยงโชคเป็นชีวิตจิตใจ
และเป็นหนึ่งในผู้อ้างสิทธิ์ว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้าน
นางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบินเจ๊แพนเค้กอายุห้าสิบแปดปี
เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ตลาดนัดเรสซิตี้โดยมีครูปรีชาเป็นลูกค้าขาประจำ
เชื่อว่าเป็นผู้นำโชคขายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งให้ครูปรีชา
นางพัชริดาพรมตาหรือเจ๊พัดอายุห้าสิบสามปี
เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ตลาดนัดเรสซิตี้มีความสนิทสนมกับเจ๊บ้าบิน
โดยได้นำลอตเตอรี่จากแผงของตัวเองขายให้กับเจ๊บ้าบิน
ก่อนที่เจ๊บ้าบินจะนำไปขายต่อให้กับครูปรีชา
นางปนัญชยาสุขภูลหรือเจ๊เกียวอายุห้าสิบปี
เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่รายใหญ่ในจังหวัดกาญจนบุรี
มีความสนิทสนมกับเจ๊บ้าบินและเจ๊พัด
เป็นผู้เห็นเหตุการณ์ที่เจ๊บ้าบินซื้อลอตเตอรี่ต่อจากเจ๊พัด
เพื่อนำไปขายให้กับครูปรีชา
นอกจากนี้ยังเป็นคนใจนักเลง

ในแผนเป็นคนขับรถของธนาคารแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
มีชื่อเป็นพยานคนสำคัญของกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ที่ให้การว่าเห็นหมวดจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่
แต่เมื่อพนักงานสอบสวนกองปราบปรามสอบปากคำซ้ำอีกรอบ
ได้ให้การปฏิเสธซึ่งเป็นบุคคลที่เข้ามาช่วงท้าย
ดุษฎีถิ่นทองทุ่งหรือเจ๊กุ้งเจ้าหน้าที่สารแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดกาญจนบุรีเป็นพยานบุคคลสำคัญของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ให้การว่าเห็นเลขเจ็ดสองหกในกระเป๋าเสื้อครูปรีชาและขอแบ่งซื้อ
แต่จากการให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวนกองปราบปรามล่าสุด
ได้ปฏิเสธคำให้การเพียงขอแบ่งเลขสองหกเท่านั้น
ขณะที่อีกฝากร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลอายุ หกสิบสอง ปี
อดีตรองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี
หนึ่งในผู้อ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้าน
ที่จำไม่ได้ว่าซื้อรางวัลที่หนึ่งจากแม่ค้าลอตเตอรี่คนใด
แต่จำได้เพียงสถานที่เท่านั้น
นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
จบนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงก่อนสอบเนติบัณฑิต
เป็นทนายความมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ได้เดินสายให้ความรู้ชาวบ้านเกี่ยวกับกฎหมาย
ใกล้ตัวตามจังหวัดต่างๆในโครงการทนายพบประชาชน

หลังจากหมวดจรูนขอให้ช่วยในนามมูลนิธิ
เนื่องจากมีผู้แนะนำให้หมวดจรูนได้ดูเฟซบุ๊คแฟนเพจ
จากเคยทำคดีแปดตำรวจยัดยาปล้นทรัพย์
อัจฉริยะเรืองรัตนทรัพย์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม

จบการศึกษาด้านวิศวกรโยธาจากมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนรุ่นที่ หนึ่ง ปี สองพัน
เป็นผู้ก่อตั้งชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน
เข้าช่วยเหลือผู้เสียหายจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนครองจันทร์
และเป็นผู้แฉขบวนการรับผิดแทนครูจอมทรัพย์
แม้จะเป็นผู้ที่เข้ามาช่วงท้ายของคดีหวย สามสิบ ล้าน แต่มาพร้อมกับหลักฐานเด็ด อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คดีพลิก
ส่วนตำรวจที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในคดีหวยสามสิบล้านคือพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์พิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตั้งแต่ยังไม่เป็นคดี
ด้วยการเรียกหมวดจรูนมาเจรจาที่บ้านพักโดยให้เหตุผลว่าจะได้ไม่เป็นคดีความ
ส่วนพันตำรวจโทชูวิทย์เจริญนาครองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีร้อยตำรวจเอกจิรยุทธ์ชัชรินกุลรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำ
ภูธรเมืองกาญจนบุรี เป็นพนักงานสอบสวนคดีหวย สามสิบ ล้าน บุคคลทั้งหมดนี้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้าน ต่างที่มาและต่างจุดประสงค์
แต่สุดท้ายแล้วบุคคลเหล่านี้จะเป็นอย่างไร อีกไม่กี่ชั่วโมงจะได้คำตอบ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน